เราก็ต้องให้กำลังใจคุณผู้ชมทุกท่านจริง
ที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า นะคะ

ปราจีนบุรีคือเธอสู้ชีวิตมาก

แต่ตอนนี้ตกงานพิษโควิดสิบเก้าเนี่ยไปเอานมเปรี้ยวมา
แล้วก็ไปเดินขายอยู่ตามแยก
แล้วประเด็นคือเธอมีลูกสี่คน

นี่คือที่แยกไฟแดงบ้านคลองร้างอำเภอศรีมหาโพธิ

เกาะกลางถนนที่มีย่ามีอะไร
ปูเสือนั่งรอคุณแม่

นั่งเล่นอยู่ใต้ร่มไม้แบบนี้ค่ะ
แล้วพี่คนโตที่เก้าขวบเองอะค่ะ ดูแลน้อง ครับ

ก่อนหน้านี้เป็นพนักงานที่ร้านขายหมูกระทะ
โควิดสิบเก้านั่งกินในร้านไม่ได้
เจ้าของร้านก็ปิดร้านตกงานไม่มีอะไรได้
ไหนจะผ่อนบ้านไหนจะผ่อนรถไหนจะลูกเล็กสี่คน

สามีเนี่ยมีงานทำครับ

เธอก็เลยไม่อยากจะปล่อยให้สามีทำงานคนเดียว

ไปรับนมเปรี้ยวมาแล้วก็เดินขายตามสี่แยก

เธอบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงอะก็พามาหมดเลยสี่คน เนี่ยปูเสื่อนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมถนนแบบนี้ค่ะ จริงๆไม่อยากจะพามานะคุณแม่ บอกแต่ไม่มีทางเลือกอะอืม ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องพามา
ถ้าไม่ดิ้นรนแบบนี้ก็ไม่มีกินนะคะ
ถามว่าในแต่ละวันมีรายได้เป็นยังไงบ้าง
เธอก็บอกว่าถ้าขยันเดินหน่อย
วันละห้าร้อยหกร้อยก็ได้อยู่นะ
แต่ถ้าวันไหนฝนตกขายไม่ค่อยได้
ก็วันละสามร้อยค่ะ
สิ่งที่ห่วงที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ ก็ ค่าใช้จ่ายลูกค่ะ ก็ส่วนมากที่จ่ายทุกวันก็คือค่านมค่ะเพราะซื้อนมกล่องให้กินทุกวัน ส่วนลูกๆนะคะก็บอกว่าสงสารแม่จังเลยลูกคนโตเก้าขวบคนรองแปดขวบ
เนี่ยค่ะบอกว่าอยากไปช่วยแม่ขายแต่ไม่ได้นะคะ
น้องนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมเอาเด็กมาด้วยไม่ปลอดภัยเนี่ยคุณแม่ของน้องบอกมันเป็นความจำเป็นจริงๆ
ใช่ก็ไม่มีใครดูแลแม่ก็ต้องทำงานพ่อก็ต้องทำงานก็พากันมาแบบนี้